โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกสาวช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม

และบางคนก็รอคุณพ่อคุณแม่มารับ
เหมือนเหตุการณ์นี้ค่ะน้องผู้หญิงคนหนึ่งไปเรียนพิเศษแถวลาดพร้าว
แล้วปรากฏว่าก็รอพ่อมารับ
สักประมาณสามทุ่มเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
และปรากฏว่าจังหวะหนึ่งคุณผู้ชม
มีผู้ชายลักษณะโรคจิตเข้ามาจับก้นน้อง
แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้น

ลูกสาวโดนกระทำแบบนี้เป็นเราเราก็โมโห
นะคะแล้วสุดท้ายนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะทั้งเตะทั้งต่อยแล้วก็ด่าทอนะคะ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็เลยบอกว่าช่วยหน่อย
พลเมืองดีแถวนั้นช่วยโทรแจ้งตำรวจหน่อย
ซึ่งเป็นท้องที่รับผิดชอบของสนวังทองหลาง
ให้มาช่วยจับตัวผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าปากซอยลาดพร้าวร้อยสิบโอ้โหตรงนี้เป็นที่ติวเลยศูนย์รวมของที่ติวเลยนะทุกวิชาเขาก็จะมาติวกันที่นี่แหละ ผู้โพสต์เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าระหว่างที่
ไปดูหน้าโรคจิตน้องผู้หญิงคนนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
น้องจะมายืนรอพ่อมารับตรงนี้ทุกวัน
ขณะที่กำลังยืนรอพ่อมารับค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้
ใกล้มาอีกแล้วก็ประชิดตัว
สุดท้ายเอามือลูบค่ะลูบคลำที่ก้นของน้อง
น้องหันไปถามว่าจะทำอะไร
แล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ
จากนั้นน้องก็เลยเดินไปหาพี่วิน
มอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นมาบอกว่าช่วยเหลือหน่อย
พอพ่อน้องมาถึงเนี่ยนะคะก็เลยพยายามช่วยกัน
รีบไปจับกลุ่มตัวคนร้ายที่สุดแล้ว
ก็ตามไปทันนะสามารถจับกลุ่มตัวได้
หลังจากนั้นก็กลายเป็นคลิปนี้แหละค่ะ
ทีนี้คำพูดน้องน่าเศร้าใจมากนะคุณเชื่อไหม
น้องบอกว่าพี่ทำไมเขามาทำแบบนี้กับหนู
หนูยังเรียนหนังสืออยู่เลยหนูยังเรียนหนังสืออยู่แท้
หนูต้องยืนรอพ่อตรงนี้ทุกวันหนูกลัว
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
เราก็เลยเข้าไปถามน้องเขาว่า
น้องมีอะไรให้พี่ช่วยไหมเป็นอะไรเปล่ามีอะไรพี่ช่วยไหม

เราก็เลยบอกพี่วินคนนั้นเหรอ
บอกไม่ใช่ค่ะพี่วินตามไปจับคนร้ายให้
คนร้ายใส่เสื้อสีเหลืองวิ่งไปทางนั้นค่ะ
เราก็เลยบอกอะงั้นขึ้นรถพี่มาเดี๋ยวพี่พาไป
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจโทชวริสเงินฉลาด
รองผู้กำกับการสอบสวนสนวังทองหลางบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้คุมตัวผู้ก่อเหตุก็เป็นชาวพม่า

ทำงานรับจ้างระแวกดังกล่าวแล้วค่ะนำตัวมาสอบสวนแล้ว
ตอนแรกเจ้าตัวให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุ
ไม่ได้จับก้นน้องนักเรียนผู้หญิงคนนี้
อ้างว่าเดินผ่านไปแล้วมือมันไปโดน
แต่พอผู้เสียหายมาถึงที่โรงพักค่ะ
ชี้ตัวว่านายคนนี้แหละหมอนี่แหละเป็นคนจับก้นหนู
สุดท้ายค่ะยอมรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริง
กระทำอาณาจารย์น้องจริงนะคะสาเหตุเพราะ
เห็นว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่ไปจับก้นเขาเนี่ย
รูปร่างหน้าตาผิวพันดีเห็นแล้วมันเตะตาต้องใจ
มือเลยไหวเผลอไปจับก้นน้องผู้หญิง
แต่เจตนาไม่ได้หวังล่วงเกินไปมากกว่านี้
แล้วตอนนี้ผู้ก่อเหตุก็สำนึกผิดแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือกระทำอนาจารย์
หลังจากนั้นก็ส่งตัวไปให้ศาลพิจารณาต่อไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำเอกสาร
เพื่อเตรียมส่งตัวพ่อหนุ่มต่างด้าวคนนี้

กลับประเทศแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นบุคคลอันตราย

กฎข้อนี้ใช้ไม่ได้นะคะ